การแสดงระบำช้างผ้าจะมีนักแสดงที่ร่วมแสดงความสวยงามในหลายๆส่วนโดยมีนักแสดงหลักซึ่งเป็นนักแสดงหญิงที่เป็นคนฟ้อนจำนวนแปดคน
มีนักแสดงที่สวมบทบาทและถืออุปกรณ์ประกอบการระบำช้างผ้าเป็นช้างตัวละสี่คนจำนวนสองตัว
มีคนถือช่อสองคน และฉัดสองคน
ซึ่งมีนักแสดงเป็นเจ้าเมืองเมาะหนึ่งคน
เพิ่มความสวยงามในชุดการแสดงด้วยคนถือตุงจำนวนหกคน
และมีนักดนตรีคอยกำกับจังหวะเรียกว่า

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน